มาแซ่บกันต่อนะคะต้องบอกว่า

เสียงแหบจะเป็นแบบหมอลำแล้วจ้า
หมอลำซัมเมอร์วันอาทิตย์แบบนี้

น้องสกายลูกสาวดิฉันค่ะขึ้นปกเรียบร้อย

บอกว่าแฟชั่นเซ็ตนี้นะคะตาชมากค่ะ
ขนเสื้อผ้าแบรนด์เนมชั้นนำมา up look ให้สกายเนี่ยค่ะ
ซี่เป็นทวีคุณไม่ว่าจะเป็นเรสสีฟ้าเทอร์คอย
เสื้อครอบกางเกงขาสั้นชุดเกาะอกสีแดงเพลิง
หรือว่าจะเป็นเรสส้มสวยสถานใจ

ตึกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานั่นเอง
จริงสวยมากนะคะแล้วน้องสกายเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่า
ดีใจมากค่ะพี่คือหนูเนี่ย
ทั้งบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาตลอดชีวิตเลย
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องสกายได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐค่ะ
เพราะเป็นหนังสือพิมพ์ที่เข้าถึงทุกคน

ส่วนฟิตแบ็คละครหมอลำซัมเมอร์นะคะหลายคนก็ชมว่าน้องสกายเล่นดีขึ้น
ตัวเองก็มีกำลังใจค่ะแล้วก็ฝากแฟนติดตามหมอลำซัมเมอร์กันต่อค่ะ
นอกจากคลายเครียดกันแล้วนะคะยังได้ฟังเพลงเพราะเยอะแยะมากมาย
เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่สกาได้มีโอกาสได้ร่วมถ่ายกับทางมาลัยไทยรัฐนะคะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆเลยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทางมาลัยไทยรัฐนะคะ ที่ให้โอกาสสกายได้มีโอกาสได้มาถ่ายลง
เพราะคนนี้เข้ามาชมกันเยอะมากเลยค่ะ
เป็นไรเชอรี่ เจอพี่แจ๊คเข้าไปเป็นไงล่ะ หูอื้อ

แม่ ไปฟังน้องสกายมาเรียร้องเพลงดีกว่าอย่าไปฟังพี่แจ๊คเลยคุณผู้ชม ค่ะ